ท่าทางจะได้ดอก
กระมังโหดูสิเนี่ย เอาอะไรครับเนี่ย ต้นไม้อะไร ครับ วันนี้ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปเก็บดอกสะเดาซะหน่อย
จะมาทำน้ำพริกกินกับปลาดุกย่างเก็บได้กระมังนะ
วันนี้วันดีนะครับหลังจากทำบุญกระถิ่นสะสมแต้มมาแล้ว

นะครับเราต้องเตรียมตัวเลี้ยงฉลองไว้ก่อน

คือเนี่ยสายนี้เขาแบบโชคลาภไง
เขาจะแบบหวังรวยหนึ่งกับสิบหกแบบประจำประจำเลย
นะครับแล้วก็ช่วงนี้สภาพอากาศยังคงเป็นใจอยู่
ฝนยังคงน้อยอยู่แต่ว่าหลังจากสุดสัปดาห์นี้
ต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยฝนจะกลับมาเยอะอีกแล้ว
นะครับและที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกไปว่า
หลังจากวันลอยกระทงไปหนึ่งสัปดาห์ นะครับ ครับ
ความหนาวเย็นที่คนกรุงรอคอยกัน
สัปดาห์ที่แล้วหายไปนานเลยนะครับ
มีลุ้นว่าจะกลับอีกรอบนึงก็รอลุ้นกันว่าจะมาจริงหรือเปล่า
แต่แน่นอนช่วงที่มีอากาศเย็นจะเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
อากาศจะแปรปวนก่อนมีฝนฟ้าขนองก่อน
อากาศร้อนก่อนแล้วค่อยอากาศเย็นนะครับ
และนอกจากสภาพอากาศที่จะมีการเปลี่ยนแปลงและสุดสัปดาห์นี้มีฝนดาวตกด้วย ฝนดาวตกลีโอนิดถือว่าเป็นราชาแห่งฝนดาวตกเป็นยังไง
เดี๋ยวไปตรวจสอบกันว่าพื้นที่ไหนจะได้เห็นกันบ้าง นะครับคุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบสภาพอากาศเนี่ยนะครับพบว่า ลักษณะของการก่อตัวของฝนเนี่ยนะครับฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะอ่อนกำลังกว่า ได้
ช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะครับเพราะว่าขณะนี้เองครับ
ถ้าหากเราดูภาพภาพนี้จะเป็นภาพการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ
ที่ส่วนใหญ่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนที่มาจากฝั่งอ่าวไทยข้ามไปฝั่งอันดามัน
แล้วก็ต่อเนื่องไปอยู่ตรงนี้นะครับแถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศอินเดีย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการก่อตัวของพายุอยู่หนึ่งลูกนะครับ
วันนี้จะค่อยเคลื่อนตัวผ่านบริเวณทางตอนล่างของประเทศอินเดีย
แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของประเทศอินเดียนะครับ
นั่นก็หมายความว่าพลังของพายุลูกนี้ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
มีการดูดเอาฝนจากบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยข้ามฝั่งอันดามัน
อย่างต่อเนื่องก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
ประกอบกับการปรากฏตัวของพายุอีกหนึ่งลูกนะครับ
ที่จะมีการก่อตัวขึ้นในฝั่งอ่าวไทย
ซึ่งพายุลูกนี้ก็จะถือว่ามีบทบาทสำคัญในการดูดฝนออกไปเช่นเดียวกัน

นี่คือสถานการณ์ฝนในเช้าวันนี้นะครับ
ก็มีฝนก่อตัวขึ้นแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไล่ลงไปจนถึงบริเวณทางตอนล่าง
ส่วนในบริเวณตอนกลางประเทศไทยก็มีจังหวัดแถวสมุทรปราการสมุทรสงคราม
ที่มีฝนกระจายตัวอยู่นะครับแต่ก็ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่
นี่คือพายุที่ว่านี้นะครับส่วนกลุ่มฝนกลุ่มนี้
จะสังเกตว่ามีการก่อตัวในบริเวณทางตอนล่างสักส่วนใหญ่นะครับ
สังเกตรูปนี้เป็นภาพที่การคาดการณ์วันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จะพบว่าฝนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นั้นไปออกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างสักส่วนใหญ่นะครับ
ดังนั้นในวันนี้คลื่นลมยังคงรุนแรงนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย
ใครจะเดินเรือใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังหน่อย
เฉพาะจุดที่มีฝนตกต่อเนื่องกันอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อไปครับนี่นะครับจะสังเกตว่ามีพายุอีกหนึ่งลูกก่อตัวขึ้นนะครับ
ซึ่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับพายุลูกนี้จะไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศเวียดนามนะครับ
จะค่อยพัฒนาความเร็วลมต่อเนื่องจะสังเกตว่าพายุลูกที่ พัดไปอยู่แถวบริเวณอินเดีย
ก็ดูดฝนออกไปจากบริเวณฝั่งอันดามันนะครับส่วนพายุลูกนี้ก็ดูดฝนออกไปจากฝั่งอ่าวไทย
ก็จะทำให้สุดสัปดาห์นี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนจะลดลงนะครับ
จะกลับเข้ามาเยอะอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
ก็จะค่อยมาพร้อมกับพายุอีกหนึ่งลูกที่เกาะตัวขึ้น
ซึ่งในค่ำคืนนี้ครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าจะมีปรากฏการณ์
ขออภัยนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็คือคืนของวันที่สิบเจ็ดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ย
ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฝนดาวตกลีโอนิตนะครับ
เป็นฝนดาวตกที่ถือว่าเป็นราชาแห่งฝนดาวตกนะครับ
เพราะว่าจะมีความสว่างมากที่สุดนะครับ
เพราะว่าดาวตกลูกนี้เกิดจากสะเก็ดดาวที่เขาเคลื่อนที่ผ่านชั้นบรรยากาศ
ความเร็วประมาณเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าเกิดจะดูเนี่ยนะครับหลังตีสองเพราะว่าตีหนึ่งครึ่งเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดวงจันทร์รับขอบฟ้า
แสงดวงจันทร์จะไม่รบกวนนะครับหลังตีสองมองขึ้นไปท้องฟ้า
ที่ตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกลุ่มดาวสิงโตอยู่นะครับ
มองไปเรื่อยเราก็จะเห็นดาวตกมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ดวงต่อชั่วโมง
นะครับก็ขอพรตามใจจนถึงเช้านะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าจับตามอง
จะได้เตรียมไว้เดี๋ยวคืนนี้จะได้มากินพร้อมกัน

ด้วย เดี๋ยวย่างตั้งแต่นี่เลยหกโมงเช้าเดี๋ยวไปกินกันตอนตีสอง

เดี๋ยวผมไปเก็บกะเพรารอ
สะเดารอไว้ก่อน แม่ ครับ แม่บอกว่าเสน่ห์สตรี โอ้โห เฮ้ย โอ้โห